ชกต่อยกันริมถนนจังหวัดเพชรชบุรีกันบ้างนะฮะ
ใช่ค่ะคราวนี้เนี่ยนะคะเป็นผู้ชายสองคนค่ะ
รุมทำร้ายหนุ่มพนักงานส่งอาหารจนทำให้เขาได้รับบาดเจ็บนะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาก็บอกบอกว่าขี่รถสวนกันกับพนักงานส่งอาหารคนนี้
แล้วก็เลยทำให้รถล้มค่ะคุณผู้ชมไม่ได้มีเหตุเฉียวชนกัน
คือตัวเขาบอกเลยผมไม่ได้ไปเฉียวคันเขาเลย
อยู่จะมาหาว่าผมไปเฉียวคุณได้ยังไง
แล้วสุดท้ายผมซวยดิโดนพวกคุณรุม เอางี้ดูคลิปนี้ก่อนละกันค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์นี้ที่เขาเป็นสองโจเนี่ยนะ
รุมทำร้ายดูสิโอ้โห ฟาดใหญ่เลยเนี่ยนะคะ
คนนึงใช้หมวกกันน็อกเป็นอาวุธอีกคนนึงถือท่อแป๊บเหล็กเนี่ยนะ
คนที่ถือหมวกกันน็อกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือฟาดใส่แบบรัวเลย
เดินกลับมาชกซ้ำอีกพนักงานส่งอาหารซุดลงไปกับพื้นเลยนะ
ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุเนี่ยคือหน้าร้านชาพยอมอยู่ตรงข้าม
อบตโพไร่หวานที่เพชรบุรีนะคะ
โดยนายสหชาติอายุ สี่สิบสาม ปีที่เป็นคนเจ็บโดนทำร้ายเนี่ยนะ
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองเพชรบุรี ซึ่งพนักงานส่งอาหารเนี่ย

ว่าเมื่อวันที่สิบเจ็ดกุมภาตอนประมาณเกือบเที่ยง
ผมขี่รถสวนกับหนึ่งในคู่กรณีนั้น
แล้วปรากฏว่าฝั่งนั้นเขาเบรกรถกระทันหัน

ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำให้รถเขาล้มเลย
แต่ว่าฝ่ายนั้นโทษว่าผมเป็นต้นเหตุ

ผมก็ดูทรงแล้วมันไม่ค่อยดี

เพราะว่าฝั่งนั้นเขาดูท่าทางโกรธจัด
ผมก็เลยบอกว่าอะงั้นเดี๋ยวไปไกล่เกลี่ยกัน

แต่ว่าฝ่ายนั้นเนี่ยคือเขาบอกว่า
ไม่เอาอะไปไกล่เกลี่ยที่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค

ปรากฏว่าตัวของพนักงานส่งอาหารเขาไม่ไปนะ

ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยแยกย้ายกันไป
แล้ววันต่อมาเนี่ยตัวพนักงานส่งอาหารคนนี้
เขาก็ขี่รถไปรับสินค้าหน้าราชพัฒน์เพชรบุรีบังเอิญ

เจอกับคู่กรณีพอดีเลยค่ะ
ก็ ตัดสินใจแล้วกัน
วนรถไปคุยให้มันจบเลยละกัน
แต่ว่าคู่กรณีพร้อมกับเพื่อนอีกคนนึงเนี่ย
เดินเข้ามามีทั้งหมวกกันน็อกมีทั้งท่อแป๊บเหล็ก

รุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็หนีไปนะ

เราต้องต้องเซฟตัวเองครับ
เพราะว่าต้องวิ่งดึกดื่น
กลัวจะโดนกลัวจะโดนดักตีกลางคืนอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เลยอยากจะไปคุยหรือว่าขอโทษขอโพยอะไรอย่างนี้

อาจจะช่วยค่าซ่อมรถเขาอะไรอย่างนี้

โดนตีก่อนฟาดทั้งหมวกกันน็อกฟาดทั้งท่อแป๊บเหล็กมาแบบนี้เนี่ยนะคะ
คือ หลังจากเกิดเหตุก็ มีเพื่อนรุ่น พี่ที่ทำงาน เดียวกัน ครับก็ ขับ ผ่านดู
ก็พาไปรักษาที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรชบุรี
รวมถึงก็พาไปที่โรงพักแจ้งความดำเนินคดี
เมื่อวานนี้ทางตำรวจสพเมืองเพชรชบุรี
ก็เรียกตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองคน
ที่มาทำร้ายพนักงานส่งอาหารมาสอบปากคำ
สองคนนี้ชื่อว่านายสิทธิพลสังสุขอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
กับพี่ชายก็คือนายวิสันอายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะ

กับร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ข้อหาหนักเลยนะ ใช่ค่ะแล้ววันนี้เนี่ย

เพื่อนำตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดเพชรชบุรีฝากขังนะคะ
ส่วนคดีรถล้มก็ต้องแยกไปนะ
ว่าใครทำให้เขารถล้มกันแน่นะฮะ